มีเหตุการณ์นี้ที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยไม่สบายใจเลยครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งทำงานบริษัทนะฮะแล้วเธอเปิดโรงแรมนอนที่จังหวัดชลบุรี
ต่อมาพบกลายเป็นศพ สภาพศพนี่คือสวมชุดพนักงานออฟฟิศด้วยนะฮะ

แล้วท่าทางการนอนสามีผู้ตายบอกมันแปลก
ผมคิดว่าเมียผมไม่น่าจะนอนแบบนี้น่าจะโดนวางยาหรือเปล่า
อยากจะให้ตำรวจช่วยไขคดีนี้หน่อยครับ
ตำรวจสภเมืองชนบุรีรับแจ้งว่ามีผู้หญิงตายในโรงแรมแห่งหนึ่งครับ
ในพื้นที่อำเภอบ้านสวนจังหวัดชนบุรีครับ
ก็ไปตรวจสอบบนเตียงเนี่ยพบร่างของนางสาวกัญญาพักอายุ สามสิบแปด ปี
พื้นเพเป็นคนปลาจีนบุรีนะฮะนอนตายอยู่บนที่นอนครับ
ใส่เสื้อสวมเสื้อยูนิฟอร์มของบริษัทแล้วห่มผ้าคลุมไว้ครึ่งตัว
ในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีการรื้อค้นทรัพย์สินอะไรต่างนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในตำบลบ้านสวนในตัวเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
อกจากนี้ครับมีหมวกกันน็อกสีฟ้ามีกระเป๋าหนังเป็นกระเป๋าสะพาย
และมีเสื้อคลุมวางอยู่บนโต๊ะ แล้วก็ไปเจอว่ามีเค้กกล่องสีขาว
แขวนไว้ที่หน้ารถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายซึ่งจอดอยู่หน้าห้องพักด้วยครับ
สอบถามเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยบอกว่าคนที่ดูแลห้องพักเนี่ยเขาไปเคาะประตูน่าน่าจะไม่น่าจะ
เพื่อจะบอกลูกค้าบอกว่าคุณลูกค้า คุณลูกค้าอยู่เกินเวลาแล้วนะแต่เงียบฮะไม่มีเสียงตอบรับ
ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปถึงก็พบร่างของผู้ตาย
และส่วนรอบนอกนี่คือกล่องเค้กนะฮะที่เจอที่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมครับ
เพื่อเก็บข้อมูลหลักฐานตอนที่เปิดห้องเข้าไปแล้วไปเจอร่างผู้ตายนอนอยู่บนที่นอนเนี่ย
สภาพเนื้อตัวเริ่มแข็งแล้ว ไม่แน่ใจว่าตายตอนช่วงเวลาไหนนะครับ
คนที่ดูแลห้องพักบอกว่าผู้ตายมาเปิดห้องสักพักหนึ่งมีผู้ชายเดินตามเข้ามาทีหลัง
ก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะเดินออกไป ในห้องไม่มีร่องรอยรื้อค้นไม่มีร่องรอยการต่อสู้
ผู้ตายสวมเสื้อผ้าครบหมด ทำงานบริษัทคล้ายๆจะเป็นสาวโรงงานหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยที่มีคนเห็นบอกว่าเดินเข้าไปในห้องพักของผู้ตาย
ก่อนจะเดินออกมาแล้วก็หายไปนะฮะ ตำรวจก็เดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบ
ขยายผลเพิ่มเติม หลังจากนี้ส่งร่างผู้ตายชันสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริงที่โรงพยาบาลชลบุรีครับ
สามีของผู้ตายเดินทางมาและแจ้งความกับตำรวจ โดยเขาคาดว่าเมียของเขาน่าจะถูกวางยาครับ อืม
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราลงพื้นที่ครับ
ไปที่โรงแรมดังกล่าวที่เกิดเหตุ
แต่ว่าเจ้าของโรงแรมปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
บอกเพียงแค่ว่าให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว
คุณจ๋าได้ภาพวงจรปิดหน้าโรงแรมที่เกิดเหตุครับ

เพราะว่ากล้องสามารถจับภาพรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายคันนี้ฮะ
ผู้ตายเนี่ยขี่รถมาสวมหมวกกันน็อก
แล้วเห็นไหมครับมีผู้ชายซ้อนท้ายมา
ก่อนจะเข้าไปที่โรงแรมเปิดห้องพัก
นี่ครับ อันนี้เป็นหลักฐานสำคัญ
ทีมงานขึ้นหัวข้อหลักฐานเด็ดได้เลยฮะ

จะเห็นว่าผู้ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในโรงแรม
แล้วกล้องสามารถจับหน้าคนซ้อนท้ายเอาไว้ได้ค่อนข้างชัด
พอมาจอดปั๊บก้าวลงจากรถ
มันจะมีจังหวะที่เอี้ยวตัวเอียงมาแล้วเห็นหน้าค่อนข้างชัดเลยครับ ตำรวจก็เก็บรวบรวมเป็นหลักฐานเพื่อจะตามตัวผู้ชายคนนี้มาสอบปากคำว่า ค่ะ

มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไร
มีข้อมูลว่าผู้ชายที่เห็นในคลิปวิดีโอวงจรปิดนั้น
มักจะเข้ามาใช้บริการที่โรงแรมแห่งนี้อยู่เป็นประจำ
แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่มีใครรู้จักนะฮะ
ก็คือผู้ตายที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาสวมหมวกกันน็อกมารอบนี้

แต่คนส่วนใหญ่จะคุ้นหน้าผู้ชายคนนี้ มาที่โรงแรมอยู่บ่อยๆ
คุณจ๋าแจ่มสีเดินทางไปที่วัดโนนยางครับ
อยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
บ้านเกิดภูมิลำเนาของผู้ตาย
เป็นสถานที่ตั้งศพของนางสาวกัญญาพัก
ทุกคนอยู่ในบรรยากาศที่โศกเศร้าเสียใจนะฮะ
สอบถามสามีของผู้ตายนายวีรยุทธ์อายุ สามสิบห้า ปีบอกว่า
ตัวเขาเองกับเมียเนี่ยคบหากันมา แปด ปีครับ
ทำงานอยู่ที่เดียวกันในจังหวัดชนบุรี

แยกกันอยู่กับเมียได้ประมาณสักสองเดือนแล้ว
โดยเมียเนี่ยขอไปอยู่ที่บ้านของพี่ชาย
ครั้งล่าสุดที่ได้เจอเมียกันก็คือช่วงสี่โมงเย็น

เจอกันสี่โมงเย็นวันที่สิบเก้าตุลาคม

หลังจากนั้นก็ไม่เจอหน้าอีกเมียอีกเลย
จนกระทั่งรู้ข่าวว่าเมียตายกลายเป็นศพ

เขาไม่รู้นะว่าทำไมเมียถึงต้องไปที่โรงแรมแห่งนั้น

และตายได้ยังไงก็ยังไม่มั่นใจ
แต่คิดว่าน่าจะถูกลวงเข้าไปวางยา
แล้วฆ่าเพื่อหวังลักทรัพย์ชิงทรัพย์

เขาบอกว่าท่านอนของเมียมันดูผิดธรรมชาติ
ที่สำคัญเมียของเขามักจะไม่ชอบให้ใครมาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์
แต่มันมีวงจรปิดภาพนี้ไงครับ

แล้วมีผู้ชายต้องสงสัยซ้อนท้ายมานี่แหละ

เอาจริงนะตั้งแต่ผมเนี่ยคบหาดูใจกับเมียผมมาแปดปีเนี่ย
ไม่เคยเห็นสักครั้งเลยนะว่าจะเอาใครซ้อนท้ายโดยเฉพาะผู้ชายแปลกหน้า
ก็เลยคิดว่าน่าจะถูกหลอกถูกลวงหรือเปล่า
แต่พี่ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องชู้สาว
อันนี้คือสามีผู้ตายบอกนะฮะ
เพราะว่าผมกับเมียมีลูกด้วยกันหนึ่งคน

เรื่องนอกใจเรื่องชู้สาวเนี่ยไม่น่าใช่

ให้รีบมามอบตัวนี่คือสามีผู้ตายบอกแบบนี้นะฮะ
ในขณะที่แม่ผู้ตายคุณแม่พยอมบอกว่า
แม่ก็ยังไม่รู้จริงมืดแปดด้านไปหมด

แต่แม่คิดว่าลูกแม่น่าจะโดนลวงไปฆาตกรรมหรือเปล่า

แค้นมากทำกับลูกแม่อย่างนี้ได้ยังไง
ถ้าแม่มีโอกาสได้เจอหน้าไอ้คนร้ายไอ้คนที่ก่อเหตุ
แม่จะขอทุบหน้ามันก่อนเลย โอ้โฮ

เรื่องนี้คดีนี้ลูกสาวแม่ต้องไม่ตายฟรีฮะ
โกรธแม่ก็โกรธโกรธสุดแหละ
อยากให้ตำรวจเดินเรื่องให้สุด
ได้ได้ไว้ยิ่งดีอะ เออให้มันอยากมาขอขมาศพอีซ้ำอะ ได้เจอหน้าคนก่อเหตุจะถามอะไรเขาเป็นครั้ง
ถามแบบว่ามึงทำอะไรลูกสาว
จะฆ่าแบบไหนจะลงแบบไหนถึงลูกฉันตาย

คืออันนี้เป็นคำถามที่เราอยากรู้มากเลย

แม่อยากรู้มากว่าใครเป็นคนฆ่าลูกแม่แล้วทำแบบนี้ทำไม
ความคืบหน้าทางคดีครับตำรวจสพเมืองชนครับ
แจ้งว่าตอนนี้ชุดสืบกำลังไล่ภาพวงจรปิด
ทั้งก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุ

ทีมงานขึ้นภาพวงจรปิดชายต้องสงสัยอีกครั้งได้เลยฮะ
อันนี้คือน่าจะเป็นหลังจากที่
ขับออกจากรีสอร์ทใช่ไหมฮะ เนี่ยฮะ
วันที่ สิบเก้า ตุลาคมตอนเกือบเกือบหนึ่งทุ่ม
ผู้หญิงขี่ผู้ชายซ้อนท้าย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยภาพผู้ชายต้องสงสัยภาพนี้
ทำให้หลายคนสงสัยว่าเขาคือใคร

และคนที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ามีบทสรุปทางคดี